ก็เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายของคาราบาลล่ะค่ะเพราะว่าเขาก็
ปรากฏว่าในคอนเสิร์ตสุดท้ายนี้ก็ยังมีวัยรุ่นเปิดฉากตีกันนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งราย

ดูคอนเสิร์ตจะเลิกดีไหมเนี่ยจะเลิกดีไหมเนี่ย เนี่ยมันมันเริ่มต้นจากประมาณเนี้ย แต่นี่คือจุดเริ่มต้น
สุดท้ายแล้วเขาก็แสดงคอนเสิร์ตจนจบนะคะ อันนี้คือที่งานช้างสุรินทร์นะคะ ที่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่แหละ
จนกระทั่งน้าแอดก็คาราบาวก็แสดงคอนเสิร์ตจนจบเสร็จสมบูรณ์
กลุ่มวัยรุ่นก็ทยอยออกจากงานกลับบ้านกันประมาณสักห้าทุ่ม
หลังจากนั้นปรากฏนี่ค่ะคอนเสิร์ตจบแล้วสองกลุ่มไม่จบนะคะ
เปิดฉากชกต่อยปลาข้าวของชุนละมุนกันแบบนี้ค่ะ

มีทั้งไม้มีทั้งระเบิด
ปึ้งปั้งปึ้งปั้งแล้วก็เอาข้าวของของที่ร้านที่อยู่ตามในชุมชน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

เสียชีวิตหนึ่งค่ะนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะจะติดตามตัวเนี่ย
กลุ่มนี้นะคะมาดำเนินคดีต่อไปแล้วเมื่อเช้านี้ชุดสืบสวนก็ตามจับได้แล้วห้าคนนะคะ
บรรดาที่ตามจับได้มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปี
เบื้องต้นนำตัวมาสอบสวนแล้วส่งให้ตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ดำเนินคดีต่อไปค่ะ